มาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่จังหวัดแพร่คือเมื่อวานนี้ค่ะ
ได้รับแจ้งว่ามีคนบาดเจ็บจากปืน

กว่าจะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้เนี่ยโอ้โห
ใช้เวลาห้าชั่วโมงกว่า

เป็นบริเวณป่าผาอื้อ
ห่างจากอ่างเก็บ น้ำแม่มารเข้าไปในป่า ต้นน้ำเป็น สิบกิโลไหน ไอ้ลุง นี่ มันครับ
ต้องใช้รถจักรยานยนต์วิบาก
เดินเท้าต่อเข้าไปอีกนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายบุญล่ำดวงจันทร์อายุ
ลำเลียงศพเขาต้องทำแบบนี้คุณผู้ชม
ต่อแคร่จากไม้ไผ่อะค่ะ
แล้วก็ต้องใช้เรือต่ออีกนะคะ
ข้ามน้ำในอ่างแม่มาร ห้าชั่วโมงกว่า
กว่าจะนำศพของผู้เสียชีวิตออกมาได้
เดี๋ยวให้ดูตอนที่ญาติเห็นศพเนี่ยค่ะ

นี่ค่ะญาติก็ร้องไห้กันแทบเป็นลมนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำศพไปชนะสูตรค่ะ

กระสุนเข้าที่ข้างลำตัวด้านขวา

ตอนเกิดเหตุในบุญล่ำอยู่กับเพื่อนอีกสองคน
เขาเข้าป่าไปหาจิ้งหรีดค่ะ

เป็นคนโทรศัพท์แจ้งว่ามันเกิดเหตุร้าย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัวเพื่อน
มาสอบสวนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มาตรวจคราบเขม่าวปืนด้วยนะคะ

นายสมพงษ์เชิงแก้วอายุห้าสิบ
นายมงคลภูดินดานอายุหก

ก็เข้าป่ากันไปสามคนนั่นแหละ

เช้าเมื่อวานก็แยกย้ายกัน
แล้วก็นัดกันให้มาเจอที่จุดนัดพบ
พอสักหกเจ็ดโมงเช้าได้ยินเสียงปืนดังหนึ่งนัด

พอสายสายอ้าวนายบุญล่ำไม่มาที่จุดนัดพบกันสักที
ตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับ

สุดท้ายพบว่านายบุญล่ำเสียชีวิตในป่าสภาพ
คือนอนตะแคงแล้วปืนตกอยู่ข้างตัว
ลักษณะหันลำกล้องแบบเข้าข้างตัวเลยค่ะ
มีร่องรอยการดิ้นก่อนจะตกลงไปในลำห้วยด้วย
ก็รีบพาร่างของนายบุญล่ำเนี่ยลงมาจากจุดที่พบศพ
แล้วก็แจ้งที่บ้านของนายบุญล่ำว่ามันเกิดเหตุร้ายขึ้นในป่า

เสียแล้ว แต่คนที่อยู่บ้านนี่บอก

อ๋อหรอกกลัวเมียตกใจ
ปืนกำหนึ่ง เสียงไหน หมด
เป่างูจะได้กันไหนเป่าสันนั้นจะได้
ไหวเข้าไหวเข้าก็จะเป็นขึ้นไป ห้องหาข้างบนแหม

โอ้ขึ้นไปหูไก่เหมือนกันนะ

ล่าสุดนะคะครอบครัวเตรียมตั้งศพบำเพ็ญกุศล

เมืองต้นก็ต้องตรวจหาเชื้อโควิด
ที่ร่างของผู้เสียชีวิตก่อนนะคะแล้วก็
มีการชนะสูตรที่โรงพยาบาลแพร่เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
ภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางลีดวงจันทร์อายุ
บอกว่าสามีออกจากบ้านเก้าสิงหาคม
บอกว่าจะไปดูควายที่เลี้ยงปล่อยเอาไว้ในป่า
ตอนแรกไปคนเดียวระหว่างทางเจอเพื่อน
เพื่อนกำลังจะไปหาจิ้งหรีดก็เลยชวนไปพร้อมกันรวมแล้วคือสามคน
ปกติทุกครั้งที่ไปดูควายก็จะนอนค้างคืนนึง
เมื่อวานนี้เพื่อนสามีที่ไปด้วยกันโทรมาบอกว่าสามีโดนปืนยิง
ภรรยาบอกว่าก็คือในใจคิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งไม่เป็นอะไรมาก
แต่ปรากฏว่าเพื่อนโทรกลับมาอีกรอบว่าสามีเธอเสียชีวิตแล้ว
คือตอนไปเนี่ยภรรยาบอกว่าไม่เห็นว่าสามีพกปืนนะ
แต่ปืนของสามีก็น่าจะมีเอาไว้ที่ป่าละมั

จนถึงตอนนี้ภรรยาบอกว่าบอกตรงเลย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโดนยิงเขาที่สี่ข้าง
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในป่าแบบนั้นเช้ามืดก่อนเกิดเหตุนะคะ
ภรรยาบอกว่าก็นอนอยู่อะนะคะจู่จู่เตียงยุบครับ
เตียงยุบไปเลยคือเหมือนมีคนมานอนด้วยบนที่นอนอะ
แล้วก็เห็นเป็นเงาดำเงาตะคุ่มตะคุ่มมาที่เตียง
ตอนแรกคิดว่าลูกสาวพาหลานเข้ามานอนด้วย พอเตียงยุบเข้าไป
เหมือนคนมานอนด้วยเนี่ยหันไปอ้าวไม่มีใครไม่เจอใคร
แต่พอสายก็มาได้รับข่าวร้ายว่าสามีเสียชีวิต
เธอก็เลยบอกว่าสงสัยสามีแกจะมาบอกลามาสั่งลาละมั้ง
เปิ้นโทรมาคนที่ไปด้วยกันน่ะคนที่ว่าคนที่กูนะ
มาโทรมาว่าว่าพ่อละออนน่ะด้วย
ก็ว่าโดนฝืนอีก
จะยิงหรือว่าจะ วัดจะได้ยังยังไม่แน่นะ เป็นปืนอะไรอย่างนั้นจ้า

แก๊บอย่างไว้เตยควายเตยหยังเนี่ย
คืนนี้น้อยหลานน้อยเก้าเดือนมันบ่รับ

เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ
มันยังมันยังตอบไม่ได้ว่าจะติดใจหรือไม่ติดใจ
คือผมอยากเห็นผลชนสูตรของแพทย์ก่อน
นั่นคือเอาทางวิทยาศาสตร์มามาอ้างดีกว่า
มันเป็นไปตามกระบวนการ
เป็นไปตามกระบวนการของ ทางกฎหมายทางหยังก็ว่ากันไป
ด้านกำนันตำบลหัวฝ่ายค่ะกำนันสวัสดิ์
บอกว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นป่าที่ชื่อว่า
ห้วยผาอื้ออยู่เหนืออ่างเก็บน้ำ
ลำห้วยแม่มารลึกเข้าไปสิบกิโลจากสันอ่าง
คือเข้าไปลึกนะคะผู้เสียชีวิตเอาควายไปเลี้ยง
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นานจะเข้าไปดูที
ชาวบ้านก็ชอบเอาควายไปเลี้ยงอะค่ะ
หลายคนก็เอาควายไปรวมรวมเลี้ยงกันอยู่ในป่า
คนละสิบตัวยี่สิบตัวอะไรแบบนี้
คือน่าจะมีควายที่ปล่อยเอาไว้เลี้ยงกันเอาไว้ในป่าเป็นร้อยตัวนะคะ
คือจุดที่เกิดเหตุมันเข้าไปลำบากนะ

ต้องนั่งเรือ เข้าไป ประมาณกิโลนึงแกง นี่นะ
คือถ้าไม่ใช่ช่วงฝนตกเนี่ยก็อาจจะเอารถจักรยานยนต์วิบากเข้าไปได้

เพราะว่าเส้นทางมันเป็นโขดหินเป็นลำทาน
คือต้องเดินเท้ากันต่อค่ะ
การจะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาเนี่ยโอ้โหยากคือผลัดกันหามอะ
ป่านี้เคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วสองครั้ง

จะมีการเลี้ยงบูชาทุกปีนำควายมาถวาย

ก็เลยขอว่าสามปีครั้ง
ล่าสุดทำพิธีถวายควายเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
จะถวายอีกครั้งคืออีกสามปีข้างหน้า
กำนันบอกว่าก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ก็รอการชนะสูตรนะคะ
ในนี่ก็คือค่อนข้างจะแหงผ่องเนาะ เคยมีเหตุอยู่ที่เตียจะลอยก็ อืมได้สองครั้ง
ไปแล้วนะนี่ครั้งที่สามแล้ว เป็นลักษณะไหนเจ้า
ที่ว่าสองข้างที่เคยเกิดเหตุ ข้างก่อนก็ไป
หันหันคนเป็น หันคนเป็นสัตว์
ถ้าทุกปีมันก็บอกไหวเนอะ
เอาควายนะควายตัวนึงนะ
ก็เลยว่าอ๋อสามปี

ที่เขาขอน้ำขอ ขออย่างกันทั้งหลายเนี่ย
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะทางตำรวจก็เรียกเพื่อนของผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำนะคะ
นายสมพงศ์ทั้งนายมงคลนะคะแต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
ก็เดินเข้าห้องสอบสวนไปเลย ตอนนี้ก็ต้องรอผลการชนะสูตรนะคะ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไร คือทั้งสามคนนี้ค่ะ
ทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็เพื่อนอีกสองคนเนี่ยมีปืนกันทุกคนเลยครับ
ต้องรอผลพิสูจน์หลักฐานจากปืนทั้งสามกระบอกของทั้งสามคน
เพื่อพิสูจน์ว่ากระสุนปืนที่เข้าไปในร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากปืนกระบอกไหน
ยิงระยะใกล้หรือระยะไกล อาจจะเป็นปืนลั่นก็เป็นไปได้นะคะ
หรือพลาดยิงใส่กันเองก็เป็นไปได้นะคะคือมันเป็นไปได้หลายอย่าง
ตอนนี้ค่ะก็คือต้องรอผลการชนะสูตรรอผลตรวจทั้งหมด
ถึงจะสามารถสรุปได้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบในป่าที่เป็นจุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
แต่เข้าไปยากมากเข้าไปลึกพอสมควรนะคะ